ร้องได้ให้ล้าน

หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า
เราเกิดมาใช่
นะฮะ

โอ้เป่าปากเลยนะพ่นลมออกเลยนะป้าน้อย
แรกนี้ออกสตาร์ทนำไปก่อนเลยครับ
นำดนตรีไปก่อน เป็นไงจ๊ะป้า
โล่ง โล่งใจตอนสุดท้ายก็กลับมา
ก็เรียกว่าป้าน้อยเนี่ย
ด้วยความที่ไม่ร้องเพลงไม่เป็น

หยุดไปแกขึ้นมาแกก็ห่างเท่าเดิม

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
ป้าน้อยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่าสี่หมื่นบาท
ป้าน้อยร้อง

อีกแล้ว
ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ลุงป้าแกร้องได้แล้ว

ค่ะร้องได้แบบนี้

จากคุณสิรินทรานิยากร

เงินหมื่นนี่ไม่ได้สัมผัสมานานยังครับ

วันนี้ป้ามีสี่หมื่นแล้วรู้สึกไงจ๊ะ

จ้างผู้ที่เขาฟิตอาหารน้องได้
เคยเคยให้มาดูแล

เหมือนพาลุงไปนอนโรงพยาบาลอย่างนี้ค่ะ

ที่ไม่เหมือนคนปกติยังไงบ้างป้า ค่ะ
คือป้องกันการสำลักอาหาร

คือปอดติดเชื้อ จะเข้าไปในปอด

เพราะฉะนั้นคนที่ต้องมาดูแลก็คือต้องทำตรงนี้เป็นด้วย

อย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือนที่นอนโรงพยาบาล

เพราะตอนนี้ปอดก็เหลืออยู่ข้างเดียวแล้ว

วันนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมา

ก็จำเป็นจะต้องฝากลูกเอาไว้

ผ่านไปแล้ว๓เพลงรับไปแล้วนะครับสี่หมื่นบาท

สังเกตสีหน้าของป้าน้อยแก

ไม่รู้จักค่ะ เอาละครับไม่รู้จักเลย แล้วก็ไม่เคยร้องเพลงด้วยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
ป้าน้อยครับสู้หรือหยุดครับ

มาช่วยกันลุ้นกันนะครับถ้าสู้แล้วแน่นอนครับตัวช่วยใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับ
เอาละครับก็อย่างที่บอกกันไว้ก็เลือกที่จะเสี่ยง
เลือกที่จะสู้ต่อหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยป้าน้อยเลือกแผ่นไหนครับ
แผ่นที่สองค่ะ สองนะครับ
ขอให้เป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องใช้อีกสอง
จะได้เก็บเอาไว้แผ่นที่สองมาดูกันครับ

ย เฮ้ย ทีเดียวเลยโป๊ะเลยโดนเลยป้า ป้า ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ย เจ๋ง

เลือกครั้งเดียวแผ่นเดียวได้เลยนะครับ
โอ้ยดีใจสุดๆเลยป้าอยู่กับลุงได้อยู่ได้คุยได้

ป้าเอายาดมไหมเอายาดมไหมเอายาดมบอกนะ

ป้าไหวไหมคะ ใจสั่นไหมป้าไหวไหม
ค่อยเดินค่อยเดินป้าคะ

โป๊ะเลยโดนเลยเจอเลยป้าจ๋า
ป้า ไม่รู้ว่าสิ่งที่เป๊กจะพูดเนี่ย
จะทำให้ป้ารู้สึกดีขึ้นหรือจะใจสั่นมากขึ้น

ป้าคะป้ารับแล้วค่ะหกหมื่นบาท
ใช้หนี้กองทุนได้เลยนะครับ
คือเนี่ยมันมันแสงสว่างมันมากระทบแล้วอะครั้งเดียวเลยเจอเลยป้า
ดีใจกับป้าด้วยนะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ลุง ป้าแกเปิดแผ่นแรกเจอเลยจ้ะ ดีนะ ลุงดีใจเยอะๆนะลุงนะ
ชื่นใจไหมชื่นใจเอาล่ะถ้าเพลงนี้ชื่นใจ
เพลงหน้าชื่นใจกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าเพลงหน้าคือเพลงเป้าหมายแล้วคุณป่า
เป้าหมายนะครับภาวนาว่าเพลงนี้ขอให้เป็นเพลงที่ป้าร้องได้
อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทมาเลยครับ
ป้าเพลงนี้แปดหมื่นจ้ะเป็นเพลงที่ป้าตั้งใจว่าจะได้เงินทุนไปสู้ชีวิตเนอะ
ค่ะ เพลงนี้ป้าได้ท่องมาไหมจ๊ะ ไม่ได้ท่องเลยค่ะ
เอาละครับเพลงนี้ไม่ได้ท่องมานะครับถ้าได้ได้เพิ่มอีกสองหมื่น
เป็นแปดหมื่นแต่ถ้าเสียหายนี่หนักกว่าเพราะหายไปสามหมื่น
แต่ถ้าป้าพร้อมที่จะรับความเสี่ยงและรู้ว่าการเสี่ยงครั้งนี้มันมาได้ไม่บ่อย
ทางเราก็ยินดีจ้ะ ยินดีนะครับ เอาละครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาทป้าน้อยครับ ป้าน้อยจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้นะครับ

หนูถามป้าก่อนเลยว่าทำไมป้าถึงตัดสินใจสู้
อยากเปิดตัวช่วยค่ะ ถ้ามันผิดพลาดมันจะเหลือสามหมื่นป้าไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวนะครับเอาละครับมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
ลงจะเปิดต่อไหมฮะ เปิดนะครับเอาละครับป้าน้อยเลือกแผ่นไหนครับ เปิดค่ะ
แผ่นที่หนึ่งค่ะ หนึ่งนะครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นการรุ้นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเปิดออกมาแล้วไม่ใช่ร้องเพลง
แผ่นที่หนึ่งก็คือ
นะครับ ป้าจ๋าถามป้าก่อนเลยว่าเพลงนี้ป้าเคยฟังผ่านหูมาบ้างไหม ไม่เคย
ให้เบอร์โทรศัพท์ใครไว้ไหมครับ ไม่ได้ให้ค่ะไม่ได้ให้ค่ะอะงั้นมาเปิดให้ฟังกันก่อน
เอาท่อนแรกเลยผมจะอ่านท่อนแรกให้ฟัง
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นธาตุใครและมีน้ำใจล้นปริ่ม
ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรก็ยิ้มถึงความดีงาม
พอจะได้ไหมครับป้าน้อย ได้แต่ไม่จบ อ้าวก็ยังดี เผื่อได้
ไม่ลองไม่รู้ค่ะอย่ายอมแพ้ตั้งแต่แรกลองต้องลองสู้กันดูนะครับป้าน้อย
ขอให้โชคดีนะครับป้าน้อยเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

เต็มที่นะฮะทำเต็มที่แล้ว สำหรับคนที่ไม่เคยร้องเพลงเลย
ก็ถือว่าป้าน้อยมาถึงไกลขนาดนี้ แล้วก็มีใจนักสู้ด้วย
จ๋าตอนนี้ป้ารู้สึกยังไงบ้าง?
ก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีนี้

โอกาสสู้มันมีแต่มันก็มีไม่เยอะ ครับ
แต่สุดท้ายแล้วป้าก็ตัดสินใจสู้ทำไมป้าถึงตัดสินใจสู้จากข้อนี้เพลงนี้
คือเพื่อคนในครอบครัว
ก็คืออยากจะได้มันมากที่สุดนะนะ
เอาละครับวันนี้ถึงแม้จะ ร้องไม่ได้นะครับในเพลงที่ห้าก็คือร้องไม่ได้เลยนะครับค่ะ
ก็รับเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่สี่แต่หักออกครึ่งหนึ่งนะครับ

วันนี้ป้าน้อยก็รับไปสามหมื่นบาทครับ
ก็คงจะพอไปใช้หนี้ได้บ้างนะฮะ
ป้าจ๋า ถึงป้าจะบอกว่าชีวิตของป้ามันหมดแสงสว่างไปตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
แต่ป้าก็ไม่เคยหยุดสู้เลยไม่เคยหยุดหย่อนความหวังไปในการเลี้ยงลูกเลย
ถ้าวันนี้คนที่ดูป้าอยู่รู้สึกท้อเหลือเกินแท้เหลือเกินชีวิตมันหดหู่เหลือเกิน
อยากให้กำลังใจอะไรกับคนพวกนี้คะป้า
ก็ฝากไปถึงครอบครัวที่มีลูกผีการหรือสามีที่พิการในครอบครัวที่เราดูแลอยู่ ครับ
อย่าท้อนะคะ ถอยได้แต่ว่าอย่าท้อ
คืออย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เพื่อที่จะประคองกันลุกขึ้นสู้

ก็ยังมีกำลังใจที่จะฉุดกันขึ้นมา
บางทีครอบครัวบางครอบครัวที่ประสบปัญหาอย่างป้าน้อย
รู้อยู่ว่าการทำแบบนี้เหมือนเราไปรบแล้วไม่มีวันชนะหรอก

สุดท้ายแล้วกำลังใจที่ให้มีพลัง

วันนี้ป้าน้อยก็ได้แบ่งเบาความทุกข์ทิ้งไว้ในรายการของเรา
หวังว่ากลับไปจะมีพลังและมีกำลังใจและมีความสุขได้บ้างนะคะป้าน้อย
วันนี้ขอบคุณป้าน้อยจริงนะคะที่มาร่วมรายการของเรานะคะ

ถึงยังไงเราก็จะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ดูแลเขาไม่ให้เหมือนกับคนพิการ
จะให้เหมือนกับคนปกติให้มากที่สุด
ถ้าชีวิตแลกได้แม่ก็จะแลกด้วยชีวิตของแม่
ถ้าลูกเป็นปกติ
อนาคตของลูกยังไปอีกไกล
แต่แม่ก็จะยอมรับและจะดูแลให้ดีที่สุด
และไม่อยากให้ชีวิตใครคนไหนคนหนึ่งที่จะต้องจากแม่ไปค่ะ
เราเป็นผู้หญิงคนเดียวจะต้องประคับประคองแล้วเรามาเจอเรื่องแบบนี้
ไม่เคยเลยค่ะยิ่งสงสารยิ่งรักมากและยิ่งเป็นห่วง
ก็ภูมิใจที่ที่ได้มีโอกาสได้ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ค่ะ

ก็ภูมิใจที่ได้ มีเงินส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปใช้หนี้
แต่ป้าน้อยก็ไม่ท้ออยากจะสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคนค่ะ
แม่ป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็ความดันค่ะ
คือแม่เขาจะปวดขาปวดพวกเข่าแล้วก็ตรงข้อเท้าอะค่ะ
บางทีจะเดินไม่ค่อยจะไหวค่ะ
ชีวิตของหนูพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
แม่ก็เลยต้องส่งเสียลูกส่งลูกเรียนทั้งหมดสี่คนค่ะ

เปิดวันแรกเขาได้เงินมาเขาก็มาให้แม่
เคยร้องตั้งแต่ตีห้าไปถึงสิบโมง
แล้วก็ร้องตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปถึงสองทุ่ม